สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
อันนี้เป็น Uber หรือว่าเป็น Grab ครับพี่ เป็น Uber เนาะ อ๋อ เมื่อกี้เขากด โทรศัพท์แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Excuse me, this is uh, เอาเป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนครับ เป็น เพื่อนครับ อ้าวก็ผมไม่ได้เป็น Uber ผมเป็นเพื่อน Uber or Grab?
คนไทยพร้อมที่จะปรับปรุงรับเทคโนโลยีที่สมัยใหม่นะคะ แล้วต้องการที่จะให้กฎหมาย
ใครที่เกี่ยวข้องกับ Uber Grab Car ผมคิดว่าทำให้คนไทยทะเลาะกัน
สื่อข่าวแล้วก็มวลชนแล้วก็ประชาชนทุกคน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้จะเห็นใจใครก่อนดีนะคะเรื่องนี้
ซึ่งแปลว่าถ้าภาษาปากเราคือยังผิดกฎหมายอยู่นะคะ

ก็เลยให้ไปศึกษากันหกเดือนถึงปีนึง
ว่าจะทำอย่างไรกับปัญหานี้
กฎหมายจะเป็นไปได้ไหมหรือจะออกเป็นลักษณะแบบไหนออกมา
ผ่านมาแค่สามเดือนค่ะคุณผู้ชม
ระอุขึ้นมาอีกรอบเพราะมีการตั้งกระทู้กัน
ในสนชในสภาพูดคุยกันค่ะ
ว่าตกลงแล้วเรื่องนี้จะไปกันแบบไหน

ซึ่งพอมีข่าวแบบนี้ขึ้นมา
ครูหยุยค่ะประชุมอยู่
โดนค้านบอกไปทำเรื่องที่ถนัดดีกว่า
พี่แท็กซี่ไม่พอใจ
แต่เอาตรงนะคะเรื่องนี้คุยกันจบยากค่ะคุณผู้ชม

ถ้าไม่ยอมรับว่าแต่ละฝ่าย
กำลังทำบางอย่างที่เป็นเรื่องไม่ถูกต้องอยู่
แม้กระทั่งแท็กซี่ก็ตาม
วันนี้แหมกล้าพูดนะคะดิฉันนั่งอยู่กับ พี่แท็กซี่สี่ด้าน
พี่แท็กซี่สี่ท่านด้วยกันที่จะมานั่งคุยกัน
บอกว่าพี่อารมณ์มันหายเดือดหรือยัง

เพราะดูจากคำให้สัมภาษณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูทรงแล้วดิฉันก็แปลความมาเองนะคะ

เพื่อให้อูเบอร์ยังคงใช้ต่อไปได้
แต่จะมีอะไรรองรับแบบไหนเท่านั้นเอง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเข้ามาด้วยว่า
เข้าใจผิดมโนไปเองล้วนหรือเปล่าคะดิฉันเนี่ยนะคะ
แต่เบื้องต้นสี่ท่านที่นั่งอยู่ในรายการของเรา
คือนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่

ท่านต่อมาคุณสมาเลื่อนสันเทียเป็นกรรมการสมาคมค่ะ
ถัดมาผู้ช่วยเลขาสมาคมนะคะคุณวิสรุธชาววิวัฒน์
อีกหนึ่งท่านคืออุปนายกสมาคมคุณพัชรภูมิรอดแก้ว

ว่าจริงแล้วก็ยังมีข้อเสียยังมีข้อต้องแก้ไขกันหมดทุกฝ่าย
ที่พูดแบบนี้คือเอาใจคนนั่งรถแท็กซี่มาพูด

เพราะเอางี้ถ้าฉันพูดแบบเหมานะคะ
ก็คือว่าก็เพราะพวกพี่ทำให้ไม่ประทับใจแหละ
เขามีทางเลือกเขาก็ไปใช้ทางเลือกอื่นสิ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ที่มันเดือดกันขึ้นมาอีกรอบคือในสนชคุยกัน

ที่เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันเชื่อว่าครูหยุยก็ถามแทนประชาชน

คือถ้าสมมุติอูเบอร์จะไม่เดินต่อ
ประชาชนไม่มีทางเลือกไม่มีเปรียบเทียบเลย
ไม่มีทางเลือกอะไรเลยทั้งที่ปัญหาของแท็กซี่

อันนี้เปิดเผยทั่วประเทศก็เข้าใจกัน
ตอนนี้อารมณ์เราสมาคมพี่น้องเรา
คือยังไงก็ไม่เอาอูเบอร์

รอผลศึกษาหกเดือนปีหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน

รอรอให้ผลการศึกษาภาครัฐเนี่ย

ผมก็เชื่อว่าท่านหาทางออกได้

รวมกันแล้วน่าจะได้ในส่วนหนึ่งแต่ในส่วนของพรบพศสองพันยี่สิบ
ท่านต้องเอายกมาใช้ร่วมกันทั้งหมดให้เหลือหนึ่งมาตรฐาน

พรบที่ว่าก็คือพรบที่ ใช้อยู่นะ
พี่ใช้อยู่นี่แหละแท็กซี่ใช้อยู่นะคะแต่ทีนี้
ถ้าสมมุติบอกรอผลการศึกษาหกเดือนปีหนึ่งคราวที่แล้ว

คำถามคือก็เขาคุยกันในสนชทำไมต้องไล่ด้วยคะ?

พูดไปพูดมาแล้วเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีสองมาตรฐานหรือเปล่า
เราต้องไปถามดูซิว่าครูหยุยเนี่ย
นะครับ คือเกี่ยวข้องอะไรกับ Uber ไง
เพราะครูหยุยเขาก็ดูแลเรื่องของมูลนิธิเด็กสตรี

ยกประเด็นเรื่องอูเบอร์มาถามกับในสสนชเนี่ย
แล้วคนอื่นเขามีหน้าที่อะไรถึงไม่ชูประเด็นขึ้นมา

เข้าใจแต่ก็เป็นเรื่องที่บอกโอเค

ผมก็ต้องวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดไฟเขียวให้วิ่งคืออะไร
ถามเขาไงในในสภาผมก็ไม่ได้อยากออกนะ ถ้าประเด็นนี้ผมบอกว่าอยู่นิ่งๆผู้ใหญ่เขาทำงานอยู่เนี่ยเอาอย่าง เงี้ย

ผมก็คุยกับทางท่านกรมอธิบดีกรมอยู่เสมอ
ว่าท่านรองก็พูดกับผมนะฮะ
คุยอยู่เสมอว่ากำลังหาแนวทางและก็กำลังที่จะดำเนินการถามว่า
Uber นะฮะซึ่งผิดกฎหมายตามที่พูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าในประชุมวันที่ยี่สิบมีนานะยี่สิบมีนาที่ผ่านมา
ผมก็เข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานร่วมกันทั้งหมด

ก็มีให้ผมพูดก็คือท่านประหลัดกระทรวงอธิบดีกรมรอง
แล้วก็ส่วนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นสัมภากร
ก็เข้าร่วมด้วยเพื่อที่จะขอสอบถามเหมือนกันอยาก
ท่านอยากจะถามเหมือนกันว่านะครับวันนี้ Uber เนี่ยนะครับมาเปิดบริษัทกิจการทำอะไรในเมืองไทยเนี่ย
ได้เสียภาษีบ้างหรือเปล่าท่านก็ ถาม แบบนี้ ไป อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจ
ผมก็บอกว่าอูเบอร์นะครับคุณทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ยคุณยังดื้อดึงอยู่
ถามว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณไม่สำนึกหรือว่ามันผิดอยู่
ทีนี้ถามว่าประเทศไทยเรามีเขาบอกว่าบ้านเราไม่มีกฎหมายรองรับเขา
ผมก็ถามว่ากฎหมายตัวไหนไม่รองรับเขานะยกตัวอย่างเช่นอไทยอะ
เขาก็ทำเป็นแอปของเขาขึ้นมาแอปของอไทยใ ช่ไหมครับอืม
เขาก็มาอยู่ในภายใต้กฎหมายของพรบพศสองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างเลย ค่ะ
คนขับจะต้องมีใบขับขี่สาธารณะมีรถที่ถูกประเภท

คือมันก็มีแอปพลิเคชันที่เรียกแท็กซี่มี

อูเบอร์ที่มีปัญหาก็จะเหมือนกับแกรป
คือกรณีเรียกรถที่ไม่ใช่รถสาธารณะใช่ไหม

แกรปมีแกร็ปแท็กซี่แล้วก็มีแกร็ปคาร์

เหมือนกันกับอูเบอร์ที่เรียกรถที่ไม่ใช่รถสาธารณะ

แต่ทีนี้ไหนเอาข้างเรียนก่อนก็ได้ค่ะ
คำถามคือเดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่กฎหมาย
ประเด็นคือว่ารับได้ไหม
ถ้าคนเขาบอกว่าระหว่างนี้นะคะ
คือสามเดือนหรืออาจจะถึงหนึ่งปีที่เหลือนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ยังอยากจะใช้อูเบอร์
รับได้ไหมตรงนี้ผม รับไม่ได้ครับ

ก็คงจะไม่ทำกิริยาแบบนั้นนะครับ
การล้อมเนี่ย มันเหมือนกับภาพออกมามันดูรุนแรง นะครับ อ่า

เพราะแท็กซี่เดี๋ยวนี้เราก็พัฒนานะครับ
ทั้งในเรื่องของนิสัยอุปนิสัยใจคอทุกอย่างนะครับ

สิ่งที่ดูแล้วภาพมันสื่อออกมามันดูแล้วน่ากลัว
เตือนกันในหมู่คนขับแท็กซี่เหมือนกันไหมคะว่า
พี่อย่าไปขนาดนั้นเพราะภาพมันเป็นข่าว

ใช่ครับ คุยครับผมก็ไม่อยากให้ทางกรุงเทพเนี่ย ค่ะพี่อะ คนคนใน สมาคม
เขาเป็นโมเดลนะครับเหมือนกับเชียงใหม่เหมือนกับพัทยา นะครับ อ่าอ่า

เป็นโมเดลที่จะเรียนแบบกันนะครับ
จะมาลอกเรียนแบบก็เหมือนกับตอนนี้มันเกิดความสุขงอม
ในเรื่องของอารมณ์ความอัดอั้นตันใจที่อีกฝ่ายหนึ่งโดนรัดเอาเปรียบมา
ไม่ทราบเป็นสองสามปีแล้วมั้งครับใช่ไหมฮะ
พอ Uber เนี่ยรู้สึกปี ห้าสิบเจ็ด จะบูมนะครับ
เกิดความอัดอั้นตันใจมันถึงที่สุดแล้ว
คู่กรณีที่เขามีหน้าที่มีบทบาทนะครับที่จะมาป้องปรามป้องกัน
เขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้

หน่วยงานของรัฐก็คือกรมการขนส่งทางบกที่เขาเป็นคู่กรณีโดยตรง

แต่แต่กรมการขนส่งเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันต้องใช้การ รวมกัน
ไม่ใช่กรมขนส่งอย่างเดียวคือมีหน่วยงานอื่นที่ต้องใช้กฎหมายด้วย
โดยเฉพาะถ้าเราไปพูดถึงกรณีบริษัทของอูเบอร์นะคะ
คำถามเดี๋ยวเรียนกลับมาก่อนคือณตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าบอกว่ายังไงขอรอผลการศึกษาใช่ไหมพี่

แต่ในระหว่างนี้ที่เขายังให้บริการอยู่เนี่ยคือแปลว่าถ้าเจอกันบนท้องถนนคือ มันก็มีกระทบ

คือตอนนี้ที่มีกระทบเพราะพื้นที่ที่เขามีพื้นที่จำกัดเช่นเขตปกครองพิเศษเนี่ย

คือเขารู้อยู่ว่าคนนี้นะเป็นรถส่วนตัวมารับเนี่ยรับฝรั่งด้วยเนี่ย

เขาไม่ต้องหลับตาไม่ต้องไปมองสองตาหลีตามองเขาก็รู้

พัทยาเนี่ยอย่าลืมนะครับเขามีทั้งโต๊ะรับงาน
โต๊ะรับงานรับงานจากลูกค้าแล้วส่งงานให้กับแท็กซี่ที่กรุงเทพหรือพัทยาเนี่ยวิ่งส่ง
เขามีโต๊ะเยอะมากมีทุกซอยด้วยมีทุกที่ปากซอยหน้าเซเว่นร้านต่างมีโต๊ะรับงานหมดเลย
เดี๋ยวขอแทรกขอแทรกนี้นิดเดียวเวลาที่เราบอกว่าทั้งสี่ท่านมาจากสมาคมเนี่ย
สมาคมวิชาชีพที่ว่านี้คือครอบคลุมสมาชิกทั้งประเทศหรือเฉพาะกรุงเทพ
ต้องตอบอย่างนี้ตรงนะครับพี่น้องทุกคนแล้วก็จอมขวัญด้วยนะครับว่า
ผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าสมาคมเนี่ยจะดูแลทั้งประเทศได้ทั้งหมดในเวลาเดียวกันนี้ณวันนี้นะ
คือเราค่อยเอาคนที่เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยในองค์กรของเราเนี่ยนะฮะ
จะมีคนกลุ่มนี้ก่อนเริ่มเริ่มขยายไปเรื่อย

ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งกรุงเทพ

แต่เขาเข้ามาอยู่สมาคมเพื่อต้องการเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากเดิม

ณตอนนี้ทางเราอบรมอยู่ณวันนี้สามร้อยขึ้นนะครับ
ในกรุงเทพนะแล้วต่างจังหวัดแล้วก็ไปอบรมเนี่ยคือ
พัทยาเนี่ยส่งรายชื่อเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยห้าร้อยคนนะครับ

ห้าร้อยคนอยู่ที่โคราชนะครับ

ทีนี้ อุปนายกค่ะ

ถ้าสมมุติเราพูดในในแง่ของข่าวที่เพิ่งผ่านมา

ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องทวงถามขึ้นมา

มันวงไหนมันก็ต้องคุยจะไม่ให้เขาคุยกันแล้วผลการศึกษามันจะเกิดเหรอคะ
เขาศึกษาแต่เขาไม่ได้มามาปรึกษา
หรือว่ามาสอบถามทางสมาคมบ้างว่า

ไม่ใช่ว่าศึกษาแต่ในรัฐสภา

ผู้ที่ใช้ผู้ที่ปฏิบัติปฏิบัติจริงเนี่ย
คือพวกเราคนที่อยู่ในสนามจริงอยู่

ถ้าเขาจะศึกษาว่าเอาไม่เอาเนี่ย

ประชาชนมีทางเลือกบ้างไหม
ที่จะเอาอูเบอร์หรือไม่มีทางเลือก
ถามว่าทางเลือกที่มันผิดกฎหมายเนี่ย

ถ้าคุณจะให้เขาทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ก็อย่างที่ท่านวิสรุธว่านั่นแหละ
คือคุณก็ทำมาสิให้ถูกต้องตามกฎหมาย

เป็นสาธารณะแบบพวกเราทำสิ

ซึ่งการเสียภาษีทุกอย่างมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว
ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติเขามาถามสมาคม

หรือถามคนที่เป็นสมาชิกก็แล้วแต่

ว่าได้แต่ขอให้เป็นรถสาธารณะเหมือนกัน
หรือตกผลึกหรือยังว่าให้ออกไปทางไหน

มันตอบแทนคนอื่นไม่ได้หรอกครับ
คือเราจะต้องมาคุยกันนะ
ภาครัฐแล้วก็ในกลุ่มของสมาคมของเรา

มันไม่ใช่มีสมาคมนี้สมาคมเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาครัฐจะออกกฎหมาย
หรือจะทำสิ่งพวกนี้ให้มันถูกต้องเนี่ย
คุณจะต้องมาสอบถามพวกเราว่าจะเอาไหม
หรือว่าถ้าพวกเราไม่เอา

คุณก็จะต้องมาทำให้ใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน
ไม่ใช่สองมาตรฐานในฉบับเดียวกันมันไม่ใช่

แต่ยังตอบแทนทุกคนไม่ได้
เพราะมีสมาชิกบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในสมาคมเรา
และมีสมาคมอื่นที่เป็นพี่แท็กซี่ด้วย

แต่แนวความคิดผมว่านะครับ ทุก ที่ไม่ได้อยู่ในสมาคมนะครับ
พี่น้องที่ขับรถสาธารณะแท็กซี่เนี่ย
เขาก็อยากให้ทางอูเบอร์เข้ามาอยู่ในกรอบก่อน
นะกฎกติกาก่อนนะครับ

พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อน นะครับ อ่า
ไม่ว่าจะตัวรถไม่ว่าจะคนขับก่อน ค่ะ
แล้วค่อยมาคุยกัน ถูกต้องไหมครับ

ความหมายคือใช้คำพูดที่กฎหมายไม่รองรับก็คือคุณเป็นรถเถื่อนหรือไม่
ใช่ไหมครับเป็นรถเถื่อนทั้งคนทั้งรถ
คือเขาก็ยอมรับว่ารถของเขาเนี่ยมันเป็นไม่ใช่รถเขา
คือเขามีแค่แอปไงมีแค่แอปเพื่อศึกษา

แล้วเขาก็ใช้แอปเนี่ยทำมาหากินสำหรับตัวเขาเอง
ส่วนคนที่ขับให้เขาคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบ๊

คือมันมีทางลักษณะที่เจ้าตัวเป็นเจ้าของรถเองด้วยถูกไหม

คือบางคนก็ไปเช่ารถมาแต่ทำไมต้องเช่าล่ะ
รถมันราคาเท่าไหร่เองราคาวันวันนี้ผมมีเต็นท์ รถนะอะ ผมมีเต็นท์คือ ต้นทุนแตกต่างกัน
ผมบอกเลยว่าเต็นท์รถเนี่ยขายตั้งแต่ราคาหลักหมื่นถึงหลักแสน

คือจะบอกว่ามันมีหลายลักษณะถูกไหมคือ
แอปเนี่ยมันมีหลายลักษณะไม่ใช่แค่รถบ้านของเรา

แล้วเวลาว่างก็เปิดอูเบอร์ตัวเองจะออกไปขับ

ปล่อยให้เช่าไปแล้วก็

ผ่านอูเบอร์มา วิธีการหากิน คือมันมีหลายแบบมันมีหลายแบบ

ครับผม ยิ้มหวานด้วยบู๊หรือเปล่าเนี่ย
คนนี้ ไม่บูไม่บูแล้วใช่ไหม โอ้ไม่บู๊หรอกครับ พี่สมานคืออย่างนี้นะคะคือ
คือตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยถ้าสมมุติ

ช่วงนี้ผมว่าไม่เจอ

เพราะว่ามีก็ต้องบีบแต่ใส่เขาให้เขาไปเร็ว

เขาไม่ให้ล้อมไม่ให้ทำอะไรทุกอย่างแล้วทุกวันนี้
เราก็ต้องทำตามกฎหมายของเรานะครับ

เวลาพวกผมทำไปนู่นข่าวไปเจ็ดวันแปดวันเป็นเดือนนะครับ

ถ้าคนที่ดีนี่ทำแค่สองวันเอง

สโลแกนมาว่าข่าวดีเนี่ยเสียตังค์

สมานตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับกึ่งทำใจถูกไหม?

ธรรมดาผมก็เห็นผมก็บีบคือ ว่ารถมันติดคันหลังก็คันคันหลังก็บีบเรา เออ ใช่ทุกวันนี้ น่ารักแล้ว ฮะ อ่า อ่าบีบแตรให้เขาไปเร็ว ๆให้เขาขึ้นรถเร็วๆจริงๆแบบน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ เออ น่า รักแล้ว เดี๋ยว ทุกวันนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะ กฎหมายเขา เขียนมาแล้วเราก็ทำน่ารัก

อย่าอย่าเพิ่งเคืองนะอย่าเพิ่งบีบแต่เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเดี๋ยว
ลองฟังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเพราะว่าถ้าดิฉันอ่านคำให้สัมภาษณ์
รู้สึกว่ายังไงมันต้องไปทางที่มันมีอูเบอร์แน่แต่จะเป็นแบบไหน
เป็นอย่างที่อุปนายกสมาคมขอไหมคือมีก็ได้ขอมาตรฐานเดียว
คุณผู้ชมคะถามจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
รัฐมนตรีพิชิตอัคราทิตย์ค่ะรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ รัฐมนตรีคะถามตรงๆเลยนะคะ
เพราะอ่านข่าวแล้วเหมือนกับว่าลักษณะของการแก้ปัญหานี้
มันจะไปในทางที่ยังไงต้องมีการออกกฎ
หรือกฎหมายออกมารองรับอูเบอร์
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะหรือมโนล้วนเลยคะเนี่ย

ก็เราไม่ได้ปฏิเสธว่าการให้บริการกับประชาชนทั่วไป
แบบอูเบอร์นะฮะเราไม่ปฏิเสธนะฮะ
แต่ว่ารูปแบบเนี่ยควรจะต้องให้ มีความเป็นธรรมด้วยกันทุกฝ่าย
อันนี้อาจจะออกเป็นกฎหมายมาให้อูเบอร์
หรือว่าทำให้อูเบอร์เข้ามาตามกฎหมายของเรา
อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษากันอยู่นะครับ
ว่าอันไหนจะเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับ
ค่ะคือจนถึงนะตอนนี้มันพอจะเห็นโครงโครงคร่าวหรือยังคะ
เพราะว่าคราวที่แล้วที่คุยกันเนี่ยมันเพิ่งประมาณสักสามเดือนเองนะคะ
แล้วนี่คือมีข่าวทุกวันเลยนะคะ

เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งบนท้องถนนเรื่องนี้ค่ะ
คือมันพอจะเห็นโครงบ้างหรือยังคะว่ามันจะไปทางไหนคะรัฐมนตรี
ผมคิดว่าน่าจะไปในทิศทางอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะประเด็น
ประเด็นเรื่องอูเบอร์เป็นสาเหตุขึ้นมา
เพราะเหตุว่า หลักนะฮะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบายในการใช้แท็กซี่นะฮะ
คือต้องยอมรับว่ามันก็มีกรณีเกิดขึ้นบ่อยมาก
จน ประชาชนเอื่อมระอาบางทีนะฮะในบาง อ่าค่ะ

ว่าไม่ใช่แท็กซี่ทุกรายเป็นอย่างนี้นะครับ

อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับพี่น้องแท็กซี่
คนอื่นนะคนที่เขาดีมีเยอะ

มันก็เหมือนกับว่าเขาก็แย่ไปด้วยนะฮะ

พอมี Uber เข้ามาใหม่เนี่ยเขา
ประชาชนเขาก็บอกว่าเออทำไมไม่เอาอย่างนี้ล่ะไม่เอาเบอร์ล่ะ
เหมือนกับว่าทางแก้นะฮะ
มันก็จะต้องไปแก้ว่าทำให้ระบบรถแท็กซี่มันดีก่อน

แล้วก็เรื่อง Uber เนี่ยก็ทำไปพร้อมกัน

คือ อยากให้แท็กซี่เนี่ยดีขึ้นทั้งระบบนะฮะ อืมค่ะ
แต่ว่าต้องในการทำอย่างนี้ต้องไม่เป็นภาระกับประชาชนโดยทั่วไป
ในขณะเดียวกันก็มีความยุติธรรมกับพี่น้องแท็กซี่ด้วย

ที่ฉันเห็นสองเรื่องที่มันไปคู่ขนานกันระหว่างนี้ค่ะรัฐมนตรี
คืออย่างแรกไม่ใช่ว่า
ไม่มีแอปพลิเคชันที่จะเรียกแท็กซี่เลย
ในกรณีถ้าสมมุติกลัวการปฏิเสธก็คือตกลงกันก่อนนะคะ
แต่ว่าโอเคปัญหาหลังจากนั้นอาจจะเกิดขึ้นบ้าง

แต่ทีนี้มันมีแอปพลิเคชันที่ทำแล้วแท็กซี่เขาก็โอเค

ทั้งที่มันก็มีแอปพลิเคชันในการตอบสนองเพื่อเรียกแท็กซี่

ส่วนข้อที่สองก็คือว่าถ้าถ้านะคะถ้าถ้าแนวทางที่ไป
คือที่แท็กซี่บอกว่าเอามาให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
คือเท่ากับว่าทั้งรถและคนที่อยู่ในอูเบอร์ตอนนี้เนี่ย

จำนวนมันจะไม่ฟูไม่กลายเป็นฟองสบู่ไปเลยเหรอคะ?
ดิฉันเลยไม่แน่ใจว่าคือทางมันควรจะไปทางไหนคะอืม
อันนี้ก็เป็น คำถามที่จะต้องไปงานศึกษา
ที่เราจะศึกษานี่แหละนะฮะแต่

ถ้าถ้าทำอย่างนี้คือต้องถูกจับกลุ่มนะฮะเรื่องอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าต้องก็ได้ย้ำเน้นไปกับทางขบทางขนส่งทางบก
แล้วก็จริงมณฑนหารราชที่สิบเอ็ดด้วย
ซึ่งให้กรุณาให้ความร่วมมือช่วยเหลือนะฮะ
ในเรื่องการจัดระเบียบแท็กซี่เนี่ยนะฮะ
ก็เรียนว่า พี่น้องแท็กซี่อย่าไปเอาเอากฎหมายอยู่ในมือตัวเองนะฮะ
คือถ้าเกิดเจออย่าไปล้อมอย่าไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่และให้เจ้าหน้าที่จัดการให้นะฮะซึ่ง
ซึ่งอันนี้เราก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้จดทะเบียนผู้คนขับขี่นะฮะ
รถก็ไม่ได้จดทะเบียนเรื่องภาษีก็ไม่ได้เสียอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องประกันประกันภัยสำหรับผู้โดยสารก็ก็ไม่มีกฎเกณฑ์ต่างเหล่านี้อยู่

อันนี้ผมผมจะเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยทางขนส่งทางบกเนี่ย
ให้ดูว่าการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย
สมมุติว่าเราอยากจะมีบริการแบบนี้นะแล้วจะทำยังไงถึงจะอย่างแบบไหนถึงดีที่สุด
มีผลดีผลเสียยังไงในเรื่องการนำรถส่วนบุคคลเนี่ยมาใช้บริการรูปแบบแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ให้วิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับระบบแท็กซี่ปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะ
แล้วก็อันที่สามนี้ก็ให้หาแนวทางปรับปรุงกฎหมาย

ทำยังไงถึงจะให้ปรับปรุงแล้ว

สามารถที่จะให้มีระบบ การเรียกแท็กซี่ในแอปพลิเคชันนี้ได้นะฮะอันนี้
อันนี้ก็คงใช้เวลาสักแป๊ปนึง

ว่ามันมีแอปพลิเคชันในการเรียกแท็กซี่อยู่แล้ว

ไม่ได้อยู่ที่การใช้แอปพลิเคชันว่าสะดวกหรือไม่สะดวก
แต่ประเด็นอยู่ที่ประชาชนเขาไม่อยากใช้พี่แท็กซี่
ซึ่งมีภาพจำมีประสบการณ์ที่ไม่ดี

มันเป็นภาพจำซึ่งเราใน
ซึ่งอาจจะไม่ตรงข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ

คนที่เป็นพลเมืองดีเคารพกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับ

ก็ต้องพยายามทำให้สภาพความเป็นจริง
แล้วก็ภาพภาพภาพจำเนี่ย

นะฮะ ในเรื่องเรื่องนี้นี่ฮะ ขนส่งทางบกเองกับทางการเอง ค่ะซึ่ง
ก็จะพยายามปรับปรุงให้พี่น้องประชาชน
พี่น้องแท็กซี่เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่นี้ได้นะฮะ
คือปรับปรุงบริการตัวเองปรับปรุงความสามารถในการให้บริการตัวเองให้ดีขึ้น
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีแบบเขาโครงอะไรออกมาที่จะบอกได้เลยใช่ไหมคะณตอนนี้นะคะ
ในส่วนนี้นะฮะนอกจากเรื่องงานศึกษาแล้วเนี่ย
กฎกระทรวงทางคอรมอลมีมติไปแล้ว
อันนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการออกเป็นกฎกระทรวงออกมา
นะฮะ กฎกระทรวงที่ว่านี้น่าจะมีผลในในสองสามเดือนข้างหน้า ซึ่งก็จะ
มีผล มีผลต่อยังไงคะท่าน
แล้วก็มีระบบ
ปุ่มกดปุ่มปุ่ม
กลุ่มฉุกเฉินนะฮะเวลาที่มีภัยอันตรายขึ้นมา
ของทางขนส่งทางบกนะฮะ
พฤติกรรมเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้
แล้วก็มีระบบการเรียกนะครับผ่านแอปพลิเคชัน
ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถจะเรียกผ่านแอปพลิเคชันได้

ก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องปฏิเสธแท็กซี่
ไม่มีปัญหาเรื่องการไม่ใช้มิเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ น่าจะเห็นผลใน สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ

ซึ่งอันนี้คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อ
คือคนไม่พอใจบริการของแท็กซี่ถูกไหมคะ

ซึ่งเพราะเรียนถึงถามท่านว่าคือจริงแล้วประเด็นตอนนี้ที่จะแก้
คือเหมือนกับจะแก้ที่ตัวแท็กซี่
หรือจะแก้ที่การใช้แอปพลิเคชันซึ่งยังไม่ถูกกฎหมาย

คุณจอมขวัญพูดถูกเลยฮะต้อง
ต้องแก้ที่ทั้งที่ตัวแท็กซี่นะฮะ
คือจริงเนี่ยต้องให้เขาสามารถที่จะให้บริการที่ดีขึ้น

และแอปพลิเคชันก็เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งนะ
ที่จะทำให้บริการอย่างนี้ดีขึ้น

ตัวแท็กซี่เองก็ต้องปรับปรุงตัวเองนะครับ

ถ้ามีความคืบหน้าดิฉันขอถามรัฐมนตรีอีก

ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ

เพราะว่าพอได้เนี่ยคือ พี่สมานมาเถียงกันต่อ

ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่แอปพลิเคชัน

แต่ที่เขาไม่เรียกพวกพี่เพราะปัญหาอยู่ที่พวกพี่

ไอ้คนที่ว่าไม่ดีไม่ดีทำไมไม่ไปจัดการ
ทำไมครับพวก ผมนี่นะครับ ดูสิครับ แต่ง ตัว เอาเป็นคนไป อ่า

รอรับที่ไปส่งได้เลยสะอาดครับ

คือมันมีใช่เมื่อกี้รัฐมนตรีก็บอก

แต่มันเจอคนละนิดคนละหน่อยมันคิดอย่างอื่นไม่ออก

ก็ผมบอกว่า มันต้อง
อย่างพวกผมพูดเนี่ยพูดปากเปล่า

ก็ใช่ไงแต่ ผมถามว่าทำไมไม่ไม่จัดระเบียบอ่าอ่าอ่า
เสื้อผ้าเนี่ยเอาปรับแพง
เสื้อผ้าคนไหนแต่งไม่ดีเนี่ยปรับแพงไปเลย
เสื้อนี่ปรับพันหนึ่งไปเลย

แล้วคนที่เขาเพิ่งเริ่มเขายังไม่มีตังค์ทำไง

ทำไมล่ะอยากให้ตอบกำลังมี อารมณ์เลยคือ ไม่ใช่
บางครั้งเดี๋ยวจะทำให้พี่น้องแท็กซี่ทุกคนที่เขาไม่เห็นด้วย
เขาจะมามองว่าพวกเราไม่ดีกับเขา
ซึ่งเรามาวันนี้เราก็ต้องการมาเป็นปากเป็นเสียงแทนเขานะ
คือถ้าจะแก้เรื่องกฎหมาย
เรื่องที่บอกว่าการปรับ
คดีปรับเนี่ยนะฮะคดีปรับนะที่แท็กซี่ปฏิเสธไม่ไม่รับผู้โดยสาร
แท็กซี่แต่งกายไม่เรียบร้อยแท็กซี่ไม่สะอาด
คดีเหล่านี้มันเป็นคดีย่อยของขนส่งท่านดำเนินการอยู่นะครับ
แต่ผลดำเนินการเนี่ยท่านก็รอที่ส่งเรื่องอยู่เหมือนกัน
ในเรื่องของกฎหมายที่จะปรับโทษเพิ่มโทษให้กับ
ผู้ที่ไม่หลาบจำเอาเรียกผู้ไม่หลาบจำ
ผู้ที่ดีอยู่แล้วท่านรัฐมนตรีก็พูดว่า

ผมเองเนี่ยในการจัดการเรื่องขององค์กรนะฮะเรื่องขององค์กรเนี่ย
ทุกคนจะต้องมีการรับผิดชอบจากในโซนมาก่อน

ผมก็เลยขมวดจากชมรมมาเป็นโซนเลย
เพื่อให้ประธานโซนซึ่งตอนนี้คุณสมานเป็นประธานโซนพระรามสอง
เขาก็จะดูแลโซนพระรามสองทั้งหมดเลย
คนที่อยู่ในโซนพระรามสองจะเป็นสมาชิกสมาคม
จะต้องไปผ่านคุณสมานมาก่อนหนึ่งเดือน
ให้รู้หลักการก่อนวิธีการ
ให้เข้าถึงเข้าใจพัฒนาตัวเองในกลุ่มก่อน

ซึ่งเอาจริงพี่สมานเปลี่ยนได้ไหม

เมื่อก่อนเนี่ยคุณสมานมาเนี่ยเป็นกุ้ยเลยนะ
ผมบอกตรงๆเป็นกุ้ยเลยเสื้อเสื้อก็ขาด

เสื้อขาดเปิดเสื้อใส่เสื้อ

คือเข้ามาในสมาคมนี้เขาจะให้แบบว่าถูกต้อง
ตามกติกาของสมาคม
สีดำเสื้อผ้า

มีผมเผ่านี่ตัด

แต่ว่าเรื่องไม่กดแท็กซี่เรื่องไม่กดมิเตอร์
หรือว่าพูดจาไม่ดี

พี่แก้ได้บ้างไหมเอาจริงโซน
ถามว่าในสมาคมนะ

อาจจะคุยกันทุกอย่าง

คันไหนเขาบอกกันทุกคนว่าห้ามปฏิเสธลูกค้านะ

ทีนี้อุปนายกค่ะขอสั้น

หลังจากที่เรารวมตัวกันจากชมรมมาเป็นสมาคม

ก็ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าแท็กซี่ส่วนมากเนี่ย

ในสมาคมซึ่งเราประชาสัมพันธ์

ซึ่งเข้ามาในสมาคมเราเนี่ย

พี่น้องแท็กซี่เยอะมากนะ

และฝากเรียนพี่น้องแท็กซี่เลย

ผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ของเราเนี่ย

สองโซนนครปฐมหรือว่า

เรามีหัวหน้าโซนทุกโซน นะ ประธานโซนทุกโซน

นั่นแหละคือปัญหาของคนแท็กซี่ที่ไม่ชอบอิสระ
คือพอมาอยู่ในในกรอบของเราเนี่ยเรา

หนึ่งเราจดทะเบียนผ่านใคร

ก่อนจะมาเป็นสมาคมเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย

พี่ได้ยินไหมอ่า ฮัลโหลครับโอเคครับ

ครับผมได้ยินคุณจอมขวัญครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันขอเรียกสรรพนามแค่ว่าพี่เนาะ

ตรวจสอบประวัติกันแค่ไหน

คือตกลงประวัติเนี่ยขาวสะอาดจริงป่ะคะที่มาขับเนี่ยค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคือทุกคนที่จะเข้าไปสมัครตรงนี้ได้
จะต้องถูกเขาเรียกว่าเซ็นยินยอมให้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะคือก็ตรวจสอบเลยเหรอคะ
ครับผมเหมือนกันทุกอย่างกับที่เราไปสอบใบขับขี่ครับ
เซ็นยินอ๋อก็คือสอบใบขับขี่ปกติใช่ไหมคะ

แล้วในส่วนของอูเบอร์เนี่ยมีประเด็นอื่นอีกบ้างไหม
ในมุมของคนที่ขับอูเบอร์เองเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
กระแสตีกลับก็เริ่มมีบ้างให้เห็นบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ
คือประเด็นอื่นยังไงคือยังยังไม่ชัดเจน
มีประเด็นเรื่องของการบริการก็ไม่ได้ดี
เพราะผู้โดยสารที่เจอว่าเอ๊ะทำไมราคาบางทีมันดีดขึ้นไปแพง
หรือบางทีไม่มีการทอนเงินหรือบางทีเนี่ยแพงกว่าแท็กซี่อีก
คือไอ้ความผิดพลาดอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นกับอูเบอร์ได้ไงคะ?
ตรงนี้เขาจะใช้วิธีเขาเรียกว่าเวท
Weight จำนวนคนเรียกกับจำนวนรถที่อยู่ใน area นั้นฮะ
กรณีนี้ก็คือใช้ demand supply ครับ
แต่เมื่อมีการเรียกรถเยอะแต่รถน้อยราคามันก็จะถูกปรับขึ้นไป

งั้นแสดงว่าเราอาจจะใช้อูเบอร์โดยที่แพงกว่าแท็กซี่ก็ได้ถูกไหมคะ
มีบางสถานการณ์ที่เป็นมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆงานอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับมีคนเยอะๆตอนนั้น
ราคาก็จะปรับขึ้นไปสูงมากครับ ค่ะ
แล้วมีลักษณะแบบว่าเหมือนกับคือต้องถูกผู้โดยสารประเมินแล้ว
เหมือนกับมีการขอกันอะไรแบบนี้ไหมคะ?

ตรงนี้ทุกอย่างคือค่าโดยสารจะถูก

จุดปลายทางเนี่ยกี่บาทกี่บาทประเมินคร่าวนะ
จะมีเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยในเรื่องของระยะเวลาที่รถติดตรงนี้นะครับ
เข้าใจค่ะแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ถามก็คือว่าลักษณะของการประเมินการทำงานของคนขับอูเบอร์นะคะ
เหมือนบางทีก็มีความไม่ประทับใจนะ อ่า แล้วก็เหมือนกับมีการขอกันว่าขอให้ประเมินให้ดีหน่อย
เดี๋ยวจะหลุดนะคะ มีไหม พฤติกรรมอะค่ะ แต่ว่าอ๋อขอขอคะแนนอ่า
ใช่ใช่ขอขอการขอคะแนนให้ดาวมันก็จะมีหลังจาก
การบริการมันก็จะมี การให้บริการการให้ดาวให้คะแนนของ
ลูกค้า ซึ่งตรงเนี้ยผมผมคิดว่าถามว่ามีไหมบางคนในกลุ่มที่
ตัวเองไม่ได้วิ่งหรือวิ่งวิ่งวิ่งไม่ไม่สม่ำเสมอคะแนนตรงเนี้ย
คนขับนี้ไว้จะไม่ปลดออกจากการเป็นเป็น partner ของ Uber ตรงนี้อาจ จะเคยมีนะ ครับ ค่ะค่ะ ดิฉันมีหนึ่งประเด็นให้ให้ลองเลือกประเด็นเองว่าเราในฐานะคนที่ขับ
อูเบอร์เนี่ยมีมุมมองต่อการแก้ไขปัญหานี้หรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้าง
มุมของคนขับอูเบอร์ค่ะ คือเคยถามอ่า
เคยถามผู้โดยสารเองว่าทำไมต้องมาเลือกอูเบอร์
เขาตอบได้เสียงเดียวเลยว่ามันมัน
มันเกิดจากพฤติกรรมของแท็กซี่ที่ที่เขาจะ เขาบอกว่าเขาสุจ
ตรงที่ว่าในการปฏิเสธผู้โดยสารนะ
อย่างแรกที่ที่เจอมาตลอดปฏิเสธผู้โดยสาร
อย่างที่สองคือความไม่สุภาพของแท็กซี่บางท่าน
ทำให้เกิดภาพจำอย่างอย่างที่สี่ท่านเรียน
คนหนึ่งโดนคนหนึ่งโดนมันก็จะเป็นการสื่อสารกันทางสื่อทาง
ทางสื่อออนไลน์ ตรงนี้มันเลยเกิดเป็นกระแสอืมอืมค่ะค่ะ
ทำให้เกิดเรียกว่าเกิดการหาช่องทางหาทางเลือกขึ้นมา

ว่าปัญหาไม่ใช่เรื่องความสะดวกสบายผ่านแอปพลิเคชันแต่
คือผู้ใช้บริการไม่ต้องการใช้บริการจากแท็กซี่

เขาก็ตอบอย่างนั้นฮะ
คืออยู่ที่ความไม่ชอบใจผู้ให้บริการไม่ใช่ความ
ไม่ใช่ความสะดวกสบายผ่านแอปพลิเคชันอะไรหรอกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยนะเขาให้การมาอย่างนี้จริง

ค่ะใช่สิ่งที่เขาเจอมาตลอดคือยิ่งดึก

เย็นนี้พวกคุณสี่คนนี้ที่นั่งอยู่

คุณจะเห็นว่าแท็กซี่เหล่านั้นจอดกันก่ายกองอยู่

แล้วก็ต้องผิดผิดหวังเดินเลือกไปเรื่อยไปเรื่อยเราถามเกิดอะไรขึ้น

ใช่เราเองก็ไปจอดรถดูอยู่มันก็เป็นอย่างนั้นจริง
อย่างเอาง่ายอย่างวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าเมษาเนี่ย

ถ้ามีกล้องกรุงเทพมหานครกรอดูท่านจะเห็นเลยว่าผู้โดยสารแปลกคือ
ออกมามาขวางการจราจรมา
เหมือน อารยธรรมขัดขืน มา ยืนขวางบนถนนเยอะแยะ เข้าใจ ค่ะค่ะ อ่า
เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแท็กซี่ไม่ยอมรับเขาในวันนั้นในคืนนั้น

ฉันขออนุญาตเสียมารยาทนิดเดียวค่ะ
คือเวลาเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวดิฉันเข้าใจประเด็นทั้งหมดนะคะ

ขอบคุณมากที่ให้มุมมองอีกมุมนึงนะคะ

คะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าจะให้พูดกันครบสี่ท่านเลือกมาคน ครับผมครับ

เขาไม่เอาพี่กลุ่มเดิม
พี่เอาไงนาทีเดียว คือเอางี้เอามันทีเดียวนะ
บอกตรงว่าถ้าวันนี้อูเบอร์กลับมาเป็นแบบแท็กซี่

แล้วเนี่ยถ้าเกิดกฎหมายมันก็ต้องแยกอีกมันก็ต้องแยกว่าเออเนี่ย
อูเบอร์เป็นอย่างนี้นะแท็กซี่เป็นอย่างนี้นะ

ถ้าแท็กซี่มันแพงมากไป

ซื้อรถเก๋งมือสองมาขับเป็นรถของสมาคมเลย

ผมแอปอยู่แล้วเนี่ยผมก็เปิดแอปผมแข่งกับอูเบอร์เลย

อันนี้คือข้อเสนอจริงหรือเปล่า ถ้าสมมติทางการมา ก็จริงๆครับจริงๆเลย
ถามจะตอบแบบนี้เปล่า จะตอบอย่างนี้ เพิ่งตอบเนี่ยครับ ต้นทุนมันถูกกว่า แล้วต้นทุน ต่างกันเยอะเลย เราก็จะรับได้ได้หมดเหมือนกับด้วย ต้นทุนที่ต่างกันคือรถ เครื่องรถก็ พันห้าอันนี้เครื่อง
เพิ่มอีกหนึ่งแสนบาท แล้วก็ประใช่ร่วมกันตอบ เลยว่ามันจริง

แล้วตัวคนขับล่ะตัวคนขับต้องมีอะไรเพิ่มไหมคะ

เอาไหมล่ะให้พวกผมกลับไป
ยกเลิกไปเลยแท็กซี่ป้ายเหลืองไม่ต้อง อ่า แล้ว ถูกต้องเลยฮะ เอา ประเทศ

อันนี้ข้อเสนอจริงไม่ได้ไม่ได้งอนนะ

มีแต่ปัญหาเรื่องรถดำป้ายดำทั้งเมืองเลย
หมดเวลาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวคงได้อีกหลายรอบ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ